ตำรวจคอมมานโดกองปราบนะครับได้บุกจับตัวหัวหน้าขบวนการที่ร่วมกันก่อเหตุยิงคู่อริเสียชีวิต หก คนภายในวินรถตู้ที่สถานีขนส่งหมอชิดได้แล้วนะครับ
พร้อมกับส่งชุดติดตามอีกหนึ่งคนในพื้นที่ภาคเหนือ ขณะที่ตัวผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
นายสุรชัยสร้อยทองหรืออีกฉายาหนึ่งคือต้นห้องน้ำถูกตำรวจคอมมานโดกองปราบคุมตัวมาบุกค้นห้องพักแห่งหนึ่งย่านประชาชื่น
หลังผู้ต้องหารายนี้ร่วมกับพวกบุกยิงคู่อริเสียชีวิต หก คน บริเวณสถานีขนส่งหมอชิดเขตจตุจักร หลังเข้าสู่ปีใหม่เมื่อปี ห้าเจ็ด ได้เพียงวันเดียว
ก่อนจะหลบหนีไปและใช้ห้องพักนี้กบดานหนีตำรวจมานานกว่าสี่ปีแต่สุดท้ายไปไม่รอดถูกตามจับได้ในที่สุด
กว่าครึ่งชั่วโมงที่ตำรวจกองปราบเข้าตรวจค้นเบื้องต้นนั้นยังไม่พบหลักฐานที่ตำรวจต้องการ
ขณะที่เจ้าตัวยอมรับว่าหลังเกิดเรื่องรู้สึกตกใจจึงหนีไปอยู่ตามที่ต่างๆพร้อมปฏิเสธว่าไม่เคยขัดแย้งกับใครและไม่ได้เป็นคนยิงตามที่ถูกกล่าวหา
ไม่ไม่ไม่ไม่เคยขัดแย้งก็รู้จักกันทั้งนั้นผมก็ทำงานอยู่ที่นั่น ทำงานในหมอชิดก็เจอทุกวันผมก็ไม่ทราบว่าเขายิงกันเพราะอะไรผมก็
ไม่ไม่รู้ แล้วคดีเนี้ยเราทำหน้าที่อะไร เราถึงไปยุ่งเกี่ยวคดีนี้ได้ ไม่
ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรผมทำงานอยู่ในนั้นครับทำงานที่นั่น
ได้ไปยิงกับเขาไหมไม่ได้ไม่ไม่ไม่

แล้ววันนั้นแล้วใครเป็นคนยิงที่ทำให้ตายกันหลายคน ไม่ทราบ

แต่คำให้การของนายสุรชัยครั้งนี้ตำรวจบอกว่าไม่มีน้ำหนักเพราะขณะนี้มีทั้งพยานและหลักฐานที่ยืนยัน
อีกทั้งยังพบว่าผู้ต้องหารายนี้มีพฤติการเป็นหัวหน้ากลุ่มกมสิบเอ็ดที่ร่วมกับพวกก่อเหตุ
หลังมีเบาะแสจึงรีบจัดชุดสืบสวนสะกดรอยมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงการ
จนสามารถจับกลุ่มได้ขณะกำลังตัดผมที่ร้านแห่งหนึ่งย่านเกษตรศาสตร์
ทำให้คดีนี้ยังต้องตามจับผู้ต้องหาอีกสองคนที่หลบหนี
ซึ่งหนึ่งในนั้นรู้ตัวว่ากบดานอยู่แถบชายแดนภาคเหนือ
เขาถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดสี่ข้อกล่าวหาคือร่วมกันฆ่า
ฝ่ายนู้นห้าคนตายหมดฝ่ายนี้สี่คนตายไปคนหนึ่ง
เขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุวันนั้นเป็นข่าวใหญ่ที่หมอชิดสองเมื่อต้นปี
ห้าเจ็ด นครบาลจับไปแล้วคนหนึ่งแต่ตอนนี้เรารู้ว่าเขาหนีหนีประกันไปแล้ว
แต่คนที่เราจับมาวันนี้ที่นำมาตรวจค้นเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ
ชื่อคุณชื่อนายสุรชัย หรือต้นเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วเราก็ยังตามอีกคนหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็เราเราเฝ้าเฝ้าจุดเราไปแล้วยังยังไม่เจอตัวแต่รู้ว่าเขามีความเคลื่อนไหว
เราเช็คแล้วถ้าโชคดีก็อาจจะได้
คดีนี้นับเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นต้อนรับปีใหม่เมื่อปี ห้าเจ็ด
ชนวนเหตุจากวัยรุ่นสองกลุ่มระหว่างกลุ่มกมสิบเอ็ดและกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ขนส่งสายเหนือ
ซึ่งมีเรื่องทะเลาะวิวาทกรณีขนส่งผู้โดยสารในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งลูกน้องของนายสุรชัยถูกทำร้ายจึงมีการเอาคืนโดยใช้ปืนจบปัญหา
สุดท้ายปลิดชีพไปหกคนและบาดเจ็บอีกห้าคน ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจจับกุมผู้ร่วมขบวนการได้หนึ่งคน
แต่สุดท้ายหลบหนีไป ก่อนจะมาจับกุมหัวหน้าแก๊งได้
ซึ่งไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดตำรวจก็จะต้องเร่งติดตามตัวทั้งหมดกลับมาดำเนินคดี
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน